คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทางภาคใต้
หลายคนบอกว่าเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ
จากผลต่อเนื่องกับการลงประชามติที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับ
แต่ว่าการเกิดเหตุในพื้นที่สะท้อนอะไรกับเรื่องของนัยสำคัญในการก่อเหตุ
รวมทั้งทำไมผู้ก่อเหตุนั้นเลือกจะทำพร้อมกันแต่ละพื้นที่
รวมทั้งเลือกทำในวันสำคัญที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันนะครับกับสอบวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
กกตออกผลอย่างเป็นทางการมาแล้วเรียบร้อย
แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางกลุ่มบางพวกไม่ยอมให้ประชามติในครั้งนี้จบ
แล้วก็จะส่งผลไปในอนาคตพอสมควร เกิดอะไรขึ้นคะในช่วงรอบ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา
ระเบิดเต็มไปหมดเลยในภาคใต้
มันก็พอหลังจากเกิดเหตุนี่มันก็ทำให้ประเทศ พลิกกลับอีกด้านหนึ่งเลย
จากความสงบสุขก็เป็นความวิตกหวาดหวั่น ซึ่งเป็นซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าดีเลย อืม
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ย วันนี้เป็น ตรงกับวันที่ประสงค์นิกร ชาวไทยเนี่ย คนไทยน่าจะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องมองว่า การกระทำที่มันรุนแรงที่สุดที่เราเคยเจอกันมาเนี่ยนะ
อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมองว่าก็เป็นการ ดิสเครดิต คสช. ค่ะ
เพราะว่าเขาก็มองว่าคอสชได้ประโยชน์มากที่สุด
สองก็คือเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดีมากในการ ทำลายล้างนะ อืม
แล้วก็ทำให้เกิดความระส่ำระสายไปทั่วไปทั่วประเทศ
ถานที่ที่สำคัญเลยค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ทำลายระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว
แล้วก็ทำให้ประชาชนเกิดความ หวั่นไหว
ฉะนั้นเนี่ยประเด็นสุดท้ายเนี่ย ก็อยากจะบอก พี่น้องประชาชนคนไทย
แล้วก็มองสถานการณ์ด้วยการแยกแยะให้ดี
นะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ย
คสช.จะต้องไม่ให้เกิดเหตุขึ้นเช่นนี้ขึ้นมาอีก
นะ แล้วก็ถ้าเรามองกว้างไปกันนั้นลึกไปกันนั้นหน่อย
มันน่าจะมีข้อสังเกตหลายอย่าง
ประเด็นแรกก็คือหลังประชามติผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย
ซึ่งก็คือประเด็นการเมืองภายในประเทศ
ที่มันเป็นสะท้อนภาพว่ายังไม่ยอมกัน
นะ ประเด็นที่สอง ก่อนที่จะมีการทำประชามติเนี่ย มีหลายประเทศสี่ประเทศ

แล้วก็สามก็คือ ไอ้ไอ้พิธีการ ระเบิดครั้งนี้
รูปแบบมันจะเหมือนกับสามจังหวัดภาคใต้ ค่ะ

เราก็ยังไม่สามารถจะชี้ ฟันทงไปได้ว่ามันเกิดจากอะไร
แต่ว่ามองดูแล้วมันน่าจะมีความสัมพันธ์กัน
เพียงแต่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเนี่ย
หลังจากที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกันมาหลายวัน
พอเจอเข้าไปนี่ก็ ก็คงเหนื่อยนะเครียดเหมือนกัน
แล้วก็เลยอยากให้ให้ดูแลความความปลอดภัยของประชาชนให้ดี
แล้วก็ต้องมีคำตอบแล้ว

เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ระเบิดการเมืองหลายแห่งหลายสถานที่เนี่ย
รู้ตัวแล้วรู้แล้วว่าใครเป็นใคร
แต่สุดท้ายก็ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าอะไร
มันไม่ได้หรอก
ก็เดี๋ยวฟังพวกเรา
อาสุนทร ทำไมต้องเลือกภาคใต้รอบนี้? ว่ากันต่อ
ต้องมาเกิดเหตุที่ภาคใต้หลาย ๆ จังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่
ค่อนข้างที่มีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร

ผมมองว่า สามจังหวัดภาคใต้เนี่ย นะครับ มัน มีเหตุไม่สงบมาต่อเนื่องยาวนาน
แล้วถ้าเกิดที่ภาคใต้เนี่ยมันก็อาจจะตีขลุมไปได้ว่า มันขยายพื้นที่ออกมา อืม
แต่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยผมค่อนข้างจะไม่เชื่อว่าใช่
อีกอันนึงก็คือภาคใต้เนี่ย มีคะแนน จากการทำประชามติเนี่ย เห็นชอบ มาก ครับ ก็ เยอะอ่าฮะ
ผลจากประชามติที่ออกมาเนี่ย มันย่อมมีผู้เสียประโยชน์ อืม
จริงแท้แน่นอนเลยเนี่ย คนได้ประโยชน์จากประชามติ ไม่ทำแน่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราคิดว่ามันเป็นผล
มาจากประชามตินั้น

ก็ผมคิดว่าประชาชนไม่โง่นะ
ที่จะสกรีนกันกรอง

เพราะว่าก่อนจะถึงวันประชามติ

เขาเตือนคนของเขาที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว

สูญเสียจากเหตุการณ์อันนี้

มหามงคลเป็นวันแม่ของแผ่นดิน

เป็นสิ่งที่จะต้องจริงจังมาก

เรา กับ

ตรงนี้แหละครับจะทดสอบ
ศักยภาพของพลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิทย์นะครับ

ท่านเป็นทหารเสือพระราชินี

ใช้รัฐาธิปัตย์อยู่ตอนนี้
เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัน
เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ย ค่ะ

ยิ่งจะต้องมากขึ้นหลายเท่าเหลือเกิน

พี่ธงล่ะคะมองยังไงในในช่วงเมื่อก่อนเนี่ย
เวลามีวันมหามงคลจะไม่มีเกิดเหตุการณ์อะไรทำนองนี้

คือคนที่ คิดหมายทำลายล้างคิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองเนี่ย ค่ะ
ไม่ต้องไปหวังจิตสำนึกที่ดีจากพวกเขาแล้วครับ
เพราะว่าพวกเหล่านี้ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรทุกอย่างเพื่อที่ให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองก็คือ
การทำร้ายประเทศชาติในแง่ที่เกิดจากความไม่พอใจ
ในหมู่คณะผู้ที่ถืออำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินไว้
ก็ต้องมีการก่อกวนต้องมีอะไรต่ออะไร
แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จะไปปักใจว่าเป็น สาเหตุใดสาเหตุหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่มัน ปักใจยาก นะครับ อืมค่ะ
เราผู้คนประชาชนธรรมดาถึงแม้จะอยู่ในแวดวงสื่อ
เราก็ต้องติดตามทุกประเด็น จะละทิ้งประเด็นใดประเด็นหนึ่งไปไม่ได้นะครับ
แล้วก็คำบงการนั้นจะมีมาจากในประเทศนอกประเทศอะไรเนี่ยต้อง ขีดวงไว้ให้หมด
และเป็นหน้าที่ของรัฐบาล นะครับและคณะคสช.
ซึ่งกลุ่มอำนาจไว้ได้ทั่วทุกหัวระแหงของประเทศไทยเนี่ย
จะต้องให้คำตอบเรื่องนี้ว่าพอจะมีแนวทางว่ากลุ่มไหนกลุ่มใดเป็นคนทำ
เพื่อ ให้ประชาชนได้ตระหนักได้รับรู้ได้ระมัดระวัง แก่ กลุ่มเหล่านั้นว่า ค่ะ
อย่าไปให้ความร่วมมือนะครับ เนื่องจาก ระเบิดเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
ทุกครั้งที่มีระเบิด ผู้สูญเสียคือผู้บริสุทธิ์ นะครับ คนที่เป็นเป้าเป็น
หมายอะไรเนี่ย แทบจะไม่ได้แผ่วผ่านเลย ประชาชนเท่านั้นที่จะรับกรรมทุกครั้งไป
นี่เป็นช่วงวันหยุดอันยิ่งใหญ่ เปิดทำการมาวันจันทร์นี้นะครับ ขอให้รัฐบาล
และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของบ้านเมือง ทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งฝ่ายปฏิบัติการ
คลี่คลายคำตอบออกมาให้ได้ว่า เล็งไปที่เป้าไหนจุดไหน และที่สำคัญก็คือ อือฮึ
จดจ่อรอคอย เฝ้าระวัง
แต่ระเบิดการเมืองทุกๆครั้งไม่เคยจับใครได้เลยที่ชัดเจน

แล้วก็จะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักนึงก็จะมีขึ้นเรื่อยๆ
จากผู้ ก่อการร้ายเนี่ยก็คงจะ ดูว่ามันจะไม่ใช่
ต่างประเทศเนี่ยก็คงจะ ไม่มีไอ้เรื่องทางใต้เนี่ย ก็คงจะไม่ใช่อีกนะฮะ
แต่ออกมาดูเนี่ย ในภาค ใต้เนี่ย ออกมาดูในจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยนะฮะ ดูเหมือนประเด็นเดียวละ ค่ะ
ที่ถูกระเบิดถูกไฟไหม้เนี่ย
เป็นจังหวัดที่ เรียกว่าเป็น เมืองท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญนะฮะ
เมืองอย่างแม้ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวอะไรต่างๆนึง ตรังเนี่ยของคุณชวนเนี่ย
ใครไงพูดไอ้คือสัญลักษณ์ของคุณช่วย
สุราชสัญลักษณ์ของ คุณสุเทพหัวหินในวังอะไรเงี้ยนะครับ
เรียกว่าความ ส่งผลอย่างสูงเลยนะครับเข้ามาเนี่ย
อย่าลืมว่าประเทศไทยเวลานี้เศรษฐกิจมันย่ำแย่
การท่องเที่ยวนี่แหละจะเป็นจุดที่ยังหลงเหลืออยู่
ที่จะทำให้ประเทศค่อยฟื้นแล้วก็เดินหน้าต่อไป
ในเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยแล้วอะไรแล้ว
ทุกอย่างเตรียมการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
พอเกิดเหตุนี้ขึ้นมา ตูมขึ้นมานะฮะ
เรียกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยประสบปัญหาทันทีนะครับ น่ากลัว
แล้วก็ทุกอย่างก็ต้องโยนไปที่รัฐบาล
รัฐบาลก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบว่าจะทำยังไง
จะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมจะตอบปัญหานี้ให้กับ สังคมได้หรือเปล่าอือฮึ
นะฮะว่าออกมา ตอนนี้เนี่ยก็เห็นดูความกระฉับกระเฉงการเร่งเรียก
เรียกเรียกว่าตั้งแต่เช้าตู่เรียกประชุมสภาก็มั่นคงดูทุกอย่างเนี่ย
จี้เข้าไปทุกจุดเนี่ยนะครับ ก็หวังว่ารัฐบาลนี้เนี่ย
จะสามารถที่จะจับกลุ่มดำเนินคดีผู้ที่กระทำได้
เพราะทำครั้งนี้นี่มันมากมายหลายจุด หลายสิบแห่งนะฮะ อือฮึ
มีข่าวลืออยู่ตลอดเวลาจับโน่นจับนี่จับได้อะไรเนี่ยนะฮะ
ถ้าสามารถที่จะจับได้ค้นความจริงมาได้
การระเบิดในประเทศไทย อันนี้จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เลยว่า
ที่จับมาไม่ได้คราวนี้ได้จับได้แล้วก็รีดเค้นเอามา
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับการไฟ
เราเคยบอกว่าข้างบนเนี่ยทางคอสชคุมได้แล้ว
แต่ส่วนข้างล่างเนี่ยที่จะปะทุเมื่อไหร่เราไม่ทราบ

จากนี้ไปเนี่ยคสชเองนอกจากที่จะต้องเอ่อคุมเข้มในด้านความปลอดภัยแล้วยังเบื้องหลัง
ยังควรที่จะต้องคุยกับบางคนบางกลุ่มด้วยไหม?
วันนี้นะถ้า ถ้าเรามองไอ้สะท้อนภาพ ที่เป็นจริงเนี่ย ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ฝ่ายที่เสียประโยชน์เนี่ยค่อนข้างจะหนักมาก หลังจากประชามติผ่าน
ฉะนั้นไอ้การเคลื่อนไหวบนดินมันคงลำบากแล้วนะ
เพราะว่า นอกจากคอสชเนี่ยได้ฉันทามติจากประชาชนแล้วเนี่ย ค่ะ
แล้วก็สามารถที่เขาจะได้ อะไรอะ มีพลังส่งสูงนะสูงกว่ามากมากกว่าปกติ
ฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้ทางการเมืองต่อไปเนี่ย มันก็ต้องใช้วิธีที่มันใช้ความรุนแรง
ใช้การเคลื่อนไหวที่มันไม่สามารถที่จะออกมาทางสาธารณะได้
ก็ต้องใช้วิธีลักษณะเนี้ย ค่ะ
ทำให้ประชาชนหวาดหวั่น
ทำให้คอสชเสียหน้าเสียตา สามแล้ว

วันนี้ในความเป็นจริงแล้วเราต้องพึ่งท่องเที่ยวมาก ใช่
แล้วนับวันมันก็ยิ่งบูมยิ่งทำให้
เจออย่างนี้ไปนี่ก็ ชะงักเหมือน กันนะคะ ให้มัน ขึ้นแล้ว นะ
เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจเราเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการเมืองที่นิ่งถึงจะไปได้
เพราะว่าเจอตรงนี้ โอ้โหเหนื่อยอะ
คนที่รับผิดชอบเศรษฐกิจดรสมคิดเมื่อสองวันยังยิ้มยิ้ม
วันนี้ไม่รู้ วันนี้คงไปคิดนอนก่ายหน้าผากแน่นอนเลย
ผมอยากให้ คนไทยเข้มแข็ง นะครับ
สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้ามันเกิด ขึ้นอีกมันจะซ้ำเติมความเชื่อมั่น
ทางที่ดีที่สุดนะครับ ประชาชนนี่แหละครับ
จะเป็น ภูมิคุ้มกัน ในเรื่องเป็นการเป็นหูเป็นตา ช่วยเป็นหูเป็นตาค่ะ
ช่วยกันสดับตับฟังนะครับบ้านเมืองของเราครับ
ต่อไปนี้เนี่ย มันมันน่าจะ การเมือง
แต่มันจะมีการเมืองคู่ขนานไปกับการวินาศกรรมหรือว่ากับใต้ดิน
นี่คือการบ้านใหญ่การบ้านใหญ่ที่คนไทยต้องตระหนักและตื่นตัว
เราจะต้องเดินไปกับการคู่ขนานกับใต้ดินทางการเมือง
เนี่ย นะครับ
และเป็นการสะดับใช้การแปลกของเรา